กลับมาช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้นะ

คือเมื่อสามวันก่อนเนี่ยเขาออกไปล่าหนูนาตามท้องนาแถวโคราชนะฮะ
แล้วหายไปเลยหายไปสามวันได้สุดท้ายวันนี้มาเจอเนี่ยเป็นศพนะฮะถูกฝังอยู่

แล้วตอนชาวบ้านไปเจอเนี่ยโผล่มาแต่เท้าทั้งสองข้าง

ใช่ฮะนี่โผล่มาแค่นี้แล้วกลืนกับสีดินเลยนะ

นี่นะฮะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้

คือถูกฝังขนาดนี้คงไม่ใช่ฆ่าตัวตาย

ใช่ไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นรองเท้านะครับ

สพนใหญ่นะครับหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นกลางทุ่งนานในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
พอมาถึงก็นำศพขึ้นมานะครับ

ตอนที่ไปถึงใหม่เนี่ยก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับเจอแต่เท้าทั้งสองข้าง
ที่สวมรองเท้าผ้าใบสีแดงโผล่มาจากพื้นดิน
จากการตรวจสอบทำให้ทราบว่าผู้ตายชื่อนายวิราชสงนอก อายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ
แล้วห่างจากศพของเขาประมาณหนึ่งร้อยเมตร
เจอกระเป๋าสีฟ้าข้างในมีอุปกรณ์ดักหนู
ใกล้กันก็มีท้ายปืนผาเนี่ยหักวางอยู่ด้วย
ห่างจากกระเป๋าสีฟ้าห้าเมตร
มีขวดเหล้าขาวที่ดื่มแล้ววางอยู่ขวดนึง
แล้วห่างไปอีกสิบเมตรมีมีดขอวางอยู่ในพงหญ้า
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งของศพนะฮะ
ห่างไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรจะเป็นเถียงนา

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบขวดเหล้าขาวที่ดื่มแล้วอีกสองขวดนะฮะ
อยู่ใต้เถียงนานั่นเห็นเถียงนานะครับ แล้วก็มีปืนนะฮะที่เป็นปืนผาส่วนบนเนี่ย แตกหักตกอยู่ด้วย
ซึ่งเดี๋ยวต้องไปไปพิสูจน์ดูเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นของเก่าของใหม่จะเกี่ยวข้องกับการตายของเขาหรือไม่อย่างไรนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำร่างของนายวิราชสงนอกวัยสามสิบเก้าปีขึ้นมาชนะสูตรในเบื้องต้นนะครับ
พบว่าที่ศพเนี่ยนะฮะผู้ตายสวมเสื้อลายสก๊อตสีแดง สวมกางเกงขายาวใส่รองเท้าผ้าใบสีแดง
สภาพศพมีร่องรอยของการถูกทำร้ายด้วยของแข็งและของมีคมที่ใบหน้า
คุณแม่ของนายวิราช นะหลังจากทราบข่าวนะฮะ คือตอนแรกทราบข่าวว่าเจอศพนี่ก็มารอดูก่อน
เพราะว่าลูกชายเนี่ยหายไปหลายวัน
ชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันพยุงนะครับ
บาลมหาราชนครราชศรีมานะครับ
ญาติของนายวิราชบอกว่า
นายวิราชเนี่ยญาติที่เล่าให้เราฟังนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับนายวิราชนะครับ

เขาหายไปจากบ้านสามวันแล้ว
ญาติก็ช่วยกันออกตามหานะครับ
จนวันนี้ทราบข่าวว่ามีคนเจอศพถูกฝังดินอยู่กลางทุ่งนา
คือนี่ฮะทางญาติที่คุยกับเราเนี่ยบอกว่า
พอได้ข่าวนี่ก็มั่นใจแล้วล่ะ
ว่าน่าจะเป็นหลานชายที่หายตัวไปแน่
พอมาดูที่ที่เกิดเหตุเนี่ยเห็นรองเท้าก็จำได้นะ
เพราะว่าจำรองเท้าที่หลานชายสวมใส่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกจากบ้านได้
ส่วนญาติอีกคนนึงบอกว่าวันเกิดเหตุ

ออกไปจากบ้านช่วงสองทุ่มนะครับ
คือวันที่เก้าธันวาคมนะฮะ

มีชาวบ้านในพื้นที่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
หลังจากนั้นวิราชก็หายตัวไปเลย
มาเจออีกทีก็คือวันนี้ถูกฆ่าฝังดินไปแล้ว
เสียงปืนดังสามนัดแล้วก็จบเลย
นะวันนี้มันสามคืนที่สามแล้ว
พ่อกับแม่ของผู้ตายบอกว่าลูกชายหายออกไปจากบ้าน
ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมนะครับ
ก่อนออกไปลูกชายบอกว่าจะออกไปยิงหนูในทุ่งนา
ซึ่งปกติหลังจากดักหนูนาแล้วเนี่ย
ลูกชายก็จะเอาหนูเนี่ยมาให้แม่เพื่อเอาไปขาย
แต่วันนั้นเก้าธันวาคมที่ลูกออกจากบ้านไปเนี่ย
ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยหายไปเลย
พ่อกับแม่ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพบัวใหญ่นะครับ
ญาติพี่น้องชาวบ้านก็ช่วยกันตามหา
แต่ก็ไม่เจอจนกระทั่งวันนี้แหละครับมีคนไปเจอเป็นศพถูกฝังดินอยู่ทีแรกได้ข่าวว่ามีคนถูกฆ่าฝังดิน
พอไปถึงเห็นรองเท้าสีแดงโผล่ออกมาจำได้เลยนะฮะ
ว่านี่คือของวิราชลูกชาย
แม่บอกว่าเสียใจมากปกติลูกชายจะไปไหนมาไหนคนเดียวนะ
ส่วนประวัติเนี่ยเคยติดคุกคดียาเสพติด
แต่มันก็นานมาแล้ว อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้ตายน่าจะออกมายิงหนูนากับเพื่อนนะฮะ
คงมากันไม่ต่ำกว่าสามสี่คน แล้วก็ซื้อเหล้ามานั่งดื่มที่เถียงนาด้วย
จากนั้นคงมีเรื่องทะเลาะกัน แล้วนายวิราชก็ถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุก็ทำการอำพลางศพนะฮะด้วยการไปขุดหลุมฝังดินเอาไว้เพื่ออำพลางคดี
แต่สุดท้ายส่วนของเท้าเนี่ยดินคงจะแบบ หลุดออกไปอะไรพวกนี้นะครับก็เลยมีคนมาเห็นนะฮะ
มีชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติจะเอาควายมาเลี้ยงที่ทุ่งนาแถวนี้เป็นประจำนะครับ
เมื่อวานนี้ ให้สามีมาเลี้ยงแทนปกติทางทางฝั่งของ ชาวบ้านที่คุยกับเราเนี่ยเขาจะมา
แต่เมื่อวานให้สามีมา ก็ไม่มีอะไรผิดสังเกตนะครับสามีกับเพื่อนบ้านก็ยังมาอัดฟังอยู่แถวๆใกล้จุดที่เจอศพด้วยนะฮะ
ไม่ได้สังเกตเลยว่าจะมีศพถูกฝังดินนี่ตรงนี้นะฮะ จนกระทั่งสายวันนี้นี่แหละ นี่ฮะ
ที่ เขามาค้นมาหากันอีกรอบนึงเพราะว่าตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนหายตัวไป แล้วก็มาเจอ รองเท้าสีแดงที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้
แต่เมื่อวานชาวบ้านมาบอกยังไม่เห็นอะไรผิดปกติเลย นี่สงสัยมันจะถูกคุยอะไรมันดินมันคงจะแบบ ถูกซัดหายไปเนี่ยแล้วก็รองเท้าก็เลยโผล่ขึ้นมา
เดี๋ยวต้องไปไล่ตามคดีต่อนะฮะตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อว่าเออตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น